จะมากราบนามัศกาลพระคุณเจ้าสองรูป

จะได้เข้าใจเรื่องของแนวคิดและธรรมะแบบสนุกสนาน
ตามที่ท่านได้สอนฮะดังนั้นไปในวัดกันนะครับ
และตอนนี้ผมมาอยู่กับสองพศแห่งยุคแล้ว
กราบครับพระอาจารย์ครับโอ้

ซึ่งพี่ต่อรองท่านแล้วว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ได้ไหม
ถ้าสาระเจ็ดสิบธรรมะเจ็ดสิบหัวเราะสามสิบเขาจะออกไปหมดก่อน

ใช่ฮะถ้าอันนี้มันเป็นปัญหาระดับชาติขนาดนั้น ครับ

อาจารย์ทั้งสองรูปคิดยังไงกับเรื่องประเด็นดราม่าตรงนี้

แบบที่พระอาจารย์สมปองว่าวันนี้ที่ไปเข้าพบคณะกรรมาธิการ
ก็พูดเหมือนกันว่าเราไม่คิดจริงๆว่าเสียงหัวเราะของเรา

ขอโทษที่เสียงหัวเราะไปสร้างความทุกข์ให้ใคร

เดี๋ยวรถนะฮะครับ เรานึกภาพเนาะสมมติเราได้ยินเสียงหัวเราะแล้วเราแบบหันไปแล้วแบบ
ไม่ชอบใจอะไรเงี้ย น้อยใจแทนพระเนรเหมือนกันเนาะ เออ
จะหัวเราะก็ยังลำบาก ชีวิตพวกเรา ไม่ได้
แต่ว่าเอาล่ะเมื่อเราเลือกที่อยู่ในวงการนี้
นี่เราก็ปฏิบัติตามให้เหมาะให้สม

ตอนนี้สี่สิบแล้วนะโอ้ห้า สิบหมดแล้ว อ๋อ

อืมก็ต้องมีเครื่องปรับอะไร
เราะเกินให้มีเสียงดังเตือน

ดูประจบประแจง ไม่ไม่ใช่สพสืบสกุลพันธุ์ดี อ๋อเหรอ อย่าอย่าย่ออย่าย่อเลยนะ ชื่อคุณไม่ควรย่อ ตัวย่อไม่ใช่

ต้องถามถึงคำศัพท์เหล่านี้หน่อยพระอาจารย์
พระมหาภัยวันเนี่ยโอ้โหเจ้าแห่งคำศัพท์เหล่านี้เลย
พระมหาภัยวันเอามาจากไหนยังไงบ้างฮะ
จริงก็เอามาจากในโลกออนไลน์นั่นแหละฮะก็มีคนเขาพูดกัน ครับ
เขาใช้การศัพท์วัยรุ่นที่มาของศัพท์นี้คือ
แต่ก่อนนี้เราก็แค่ติดตามแล้ว เราอ่านแล้วเราอ่ครับ
รู้สึกว่าพอรู้ความหมายแล้วเราฮาเราขำอยู่ข้างในคนเดียว
วันหนึ่งเราเกิดความรู้สึกคิดว่าถ้าเราเอาคำเหล่านี้มาโพสต์ดูบ้าง
ขนาดเรายังฮาเลยแล้วคนที่อ่านคอมเมนต์เรา
Status เราว่าเราเป็นพระด้วยเนี่ยเขาจะยิ่งฮาขนาดไหน
เขาจะยิ่งรู้สึกว่าเขาใกล้ชิดกับเรามากขึ้นขนาดไหน
เครดิตให้เขาไปเลย เกรดอะไร เกรด วีเพจวีนฮะ เพจวีน
อะไรอีกเพจอะไรอีกที่แนะนำมานั้น จ๊อกจ๊อก เพจจ๊อกจ๊อกฮะ เขาจะมีศัพท์ของเขา เขาก็จะมีศัพท์ การที่
ถูกต้องไหมฮะ ทีนี้คือให้ มันคุยภาษาเดียวกันได้ก่อน
วัยรุ่นกับวัดพระกับโยมมันห่างกันเยอะมากมันมีกำแพง
เดี๋ยวตอนนี้ที่กำลังจะทำก็คือชวนพระอาจารย์สมปองชกกำแพง ชก
ทะลุให้มันกำแพงมันทะลุไปที่มันจะเป็นช่องว่างให้เข้ามาใกล้ชิดกัน
ครับ ทุบได้เยอะนะบางคนหันหลังให้ศาสนาแล้วก็เยอะ
บางคนบอกไม่ฟังเทศมานานแล้ว โอ้โหไม่เคยคิดว่าจะมาฟังไลฟ์สามวันติด ครับ
น้องไลฟ์เดี่ยวอีกวันหนึ่ง สามวันติดแล้วมีบรรยากาศอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ย ครับ
แม่เขางงอย่างเงี้ลูกกูเป็นอะไรวะเป็นบ้าอะไร ครับ
สองทุ่มมาหัวเราะทุกวันอะไรประมาณนี้ สงสัยพฤติกรรมลูกอ๋อมาดูที่ไหน แต่มานั่งหน้าจอ
ลูกดูธรรมะดูพระกับพระอาจารย์สมปองกับอาตมาภาพ
ฟังแต่ศัพท์ยุคนี้ฟังยุคอาตมาบ้าง ครับ
ถามเมื่อกี้เนี่ยแบบจ๊าบมากเลยถามได้จ๊าบมาก

แล้วต่อไปแบบสะเดวแห้วมากเลยอะ

เด็กรุ่นนี้รุ่นนี้เขายังรู้จักคำว่าจ๊าบอยู่ไหมฮะ โอ้ย
ใบบือสะดือโบ เลยเป็น ไง โอ้โห
สับยุคพี่เป็นไง อย่าให้ยุคพี่ได้ฟื้น

มาวัดเรานึกภาพกลุ่มนี้จะมานั่งฟังเทศเยอะๆอย่างเงี้ย

มอง ได้เจียวจ้าวเสียงดัง เออ ครับ
ท่านดึงกลุ่มเหล่านี้มาฟังเชื่อเถอะแล้วทุกอย่างมันจะซึมซาบอะ

จับจะไม่ได้ไม่ได้ในความไม่มีสาระมันมีสาระอยู่
ครับ ก็ถ้าไม่มีคำว่าสาระคำว่าไม่มีสาระมันจะมีไม่ได้

นึกออกใช่ไหมไม่มีสาระมันมีสาระอยู่
เพราะถ้าไม่มีสาระคำว่าไม่มีสาระมันจะมีไม่ได้

ตอนนี้อย่างที่พระอาจารย์สะท้อนออกมาว่าคนเนี่ยโอ้โหแทบจะหันหลัง หาวัดแล้ว

หันหลังให้วัดแล้วเนาะเขาหันหลังอย่างนี้แล้ว

ดังนั้นเราก็เลยต้องใช้วิธีการในการที่จะเข้าถึงเขาให้ได้มากขึ้น อืม ใช่
เจริญพรนะแล้วก็ ทุกวัย

เอา อะ วัดอะไรนะพระอาจารย์ วัดเซ

วัดสนุกวัดเสกวัดสร้างวัดสอนวัดสงบ

ศุกร์ที่ผ่านมาวันที่เราไลฟ์ด้วยกันเป็น วัดสนุกครับ
ต่อไปต่อไปวัดวัดสอนก็จะมา ข้อคิดสติเตือนใจ ครับอ๋อ
วัดเสกก็อาจจะเอาพุทธศิลป์นำสู่พุทธธรรมได้

ถ้าชวนมาฟังธรรมะไม่มาแต่เอ๊ะมีของดีมีอะไรเข้ามาปุ๊บ
ก่อนพระอาจารย์ให้ของดีอ้าวมารับศีล๕ก่อนไหม

วัดสร้างเอาไปช่วยกันสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนที่นั่นที่นี่
สุดท้ายวัดสงบเนี่ยต่อไปชนกันละ
ทำวัดตั้งแต่ทุ่มหนึ่งไหมหรือว่าโยมพร้อมช่วงไหน ท

วันต่อมาติดใจออกสิบห้านาทีเพิ่มไปครับ
อาจจะเห็นบรรยากาศคนไทยเนี่ยนั่งอยู่หน้าจอแล้ว
แบบสงบนะครับค่ะสมอะไรอย่างนี้แล้วก็มีตอนสุดท้าย
มีสมาธิมีอะไรแผ่เมตตาให้เรารักกัน

อาจารย์เนาะพระอาจารย์ฮะตอนนี้มีคนคิดถึงฮะอยากจะกราบพระอาจารย์

วันนี้ก็อยู่ในจอแล้วแม่หญิงลีสวัสดีครับ

อยู่กับตนบุญมหาไพวันใช่ไหมคะ ใช่ฮะอยู่

นมัสการตนบุญทั้งสององค์ค่ะ

เราก็คิดว่าคงเป็นที่สองเป็นรองน้องเขาแหละ

ขอให้เป็น number one ปังปุริเย่
ยืนหนึ่งด้วยกันเลยนะ เจ้า คะ โอ้ โห นี่

แม่หญิงลีวันนั้นมากราบ

จากการมารับฟังธรรมะแบบสนุกแบบนี้

ของพระมหาไพวัน
อะได้รู้ถึง การที่ว่าจะ
เข้าถึงธรรมะแบบสนุกสนานแบบได้ข้อคิดแต่ไม่เครียดนะลูก ก็มีความ
สนุกสนานแล้วก็ได้ธรรมะสอนใจทำให้เราปฏิบัติประพฤติ อยู่ในศีลธรรมที่ดีค่ะ
อยากจะบอกนี่ลูกว่ายังไงบ้างลูกวัยรุ่นยุคใหม่ให้หันเข้ามาหาวัดมากยิ่งขึ้น
ว่าธรรมะต่อไปนี้อะ
มันจะไม่ได้สอนให้คนเครียดอีกต่อไป
มันได้ทั้งความสนุกสนานได้ความครื้นเครง

ได้คติสอนใจที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน

เขามาฟังธรรมะมากขึ้นไหมในกลุ่มอื่น

ฟังแล้วมันได้คติสอนใจแล้วก็นำไปปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันของทุกๆคน
มันก็ดีมากแล้วก็ปังปรุเยมากค่ะพระอาจารย์
พระอาจารย์ทั้งสองแล้วก็ขอบคุณพิธีกรด้วยนะคะลูก

เรตติ้งรายการปังปุริเยสืบไปค่ะ

เมื่อกี้มยลแม่หญิงลี
ได้คุยกับสองพศเรียบร้อยแล้ว
คราวก่อนก็มากราบนามัศกาลพระคุณเจ้านะ
รู้สึกว่าเดี๋ยวยุคนี้เป็นยุคที่อักษรย่อเยอะมาก

ในในเรื่องของทั้งกิจสงฆ์แล้วก็กิจโซ

โอ้โห ศัพท์ใหม่ศัพท์ใหม่กิโซกิโซ
พระอาจารย์แบ่งเวลาอย่างไรในเรื่องของทั้งกิจสงฆ์และกิจโซฮะ
ก็พยายามจะแบ่งเวลาอย่างที่แต่ก่อนมันไม่ได้งานเยอะขนาดนี้
แต่พระอาจารย์สมปองท่าน งานท่านเยอะมาก่อนแล้ว
ท่านก็จะมีวิธีการในการที่ท่านจะจัดสรรเวลา
แต่ก็พยายามพยายามจะจะไม่ให้เสียทั้งสองอย่าง
ก็คือเราก็จะกินท้องโสเราก็ทำด้วยแล้วก็เวลาที่เหลือ
แล้วก็ที่จริงการเผยแผ่ก็คือกิจสงฆ์นะ
คนชอบมองว่าไปออกรายการบ้างไปนี่บ้างไม่ใช่กิจของสงฆ์
ที่จริงหน้าที่หลักของพระเลยบวชมาแล้ว
นอกจากทำหน้าที่ตนก็ต้องทำหน้าที่เพื่อผู้อื่นใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
จงเที่ยวไปเพื่อความเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคนหมู่มาก
การที่เราแสดงธรรมนู่นนี่นั่นให้สัมภาษณ์
นี่คือการกำลังทำหน้าที่เป็นกิจของสงฆ์อย่างหนึ่ง
ครับถามตัวจริงของทั้งสองรูปเลยฮะ
เจริญพร ว่าตัวจริงเนี่ยเป็นคนตลกสนุก
หรือว่าจริงๆก็มีทุกข์มีสุขมีเศร้ามีเหงาเหมือนคนทั่วไป
พระอาจารย์ ครับ ถ้าไม่อยากมีอารมณ์เหล่านั้นให้ไปเกิดเป็นหิน

อาตมาจะมีโยมทักบ่อย ในทีวีกับตัวจริงเหมือนกันเลยนะคะ เรา ครับ
เรารู้สึกดีที่เราเราเราเป็นอย่างนั้นก็เป็นเป็นพระที่สนุกสนานด้วย
แต่ว่ามีเศร้ามีอะไรไหมที่แต่ก่อนไม่กล้าไลฟ์เนี่ยเพราะคอมเมนต์เนี่ยนะฮะ
เป็นคนกลัวกลัวคอมเมนต์กลัวเขาว่า ตลกมากไปศึกมาเล่นตลกไหมอะไรเงี้ยเราก็ เอาเหรอผมก็
เรามีความรู้สึกนะเราเราเรารู้สึกเลยละ
แต่นั้นก็ก็ยังต้องปรึกษาน้องว่าทำใจไงเพราะ
พี่ไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ก็มีความรู้สึกหลายอย่าง
แต่ก็มันจะฟื้นเร็วหน่อยด้วยความที่เป็นพระ
เราถูกฝึกมามันก็จะฟื้นเร็วอะทำงานต่ออะมีพลังต่ออะไรเงี้ย
อาจารย์ในยุคที่สังคมแบบดราม่าเหลือเกิน
อะไรอะไรก็ดราม่าไปหมดอยากจะบอกยังไงฮะ
แล้วก็เราจะคมจิตหรือว่าใช้ธรรมะอะไรในการช่วยยังไงครับ
จริงๆคืออย่าเอาเรื่องโดยดราม่าอะไรที่มันไม่ใช่เรื่อง
มาว่า ชีวิตถ้ามันเก็บทุกอย่างเนี่ยมันมันไม่ไหวหรอก
เลือกเก็บบางอย่างที่มันควรเก็บอะไรที่ไม่ควรเก็บอย่ามาเก็บ ครับ
อย่าเอาอย่างเงี้ยอย่างเอาเสียงหัวเราะของพระอาจารย์สมปอง
ไปเป็นความทุกข์ในชีวิตอย่าคอมเมนต์ด่าท่านท่านก็ไม่อ่าน
จะไปด่าท่านทำไมเพราะท่านก็ไม่เคยอ่าน นี่โยนโ
อยู่เลยด่าไปด่าไปก็ด่าฟรี
ฉะนั้นเอาเวลาที่ด่าไปทำสิ่งที่ดีกับชีวิตดีกว่า
เรื่องดราม่าเล็กๆน้อยๆถ้าผ่านได้ผ่านไปเถอะปล่อยผ่านไปเถอะ
ก็บอกสรุปก็ร่าเริงบันเทิงใจเป็นกำไรของชีวิต

มามีกำไรด้วยกันอารมณ์ดีมีความสุขเอ็นดูเราอะไรเงี้ย
ให้อภัยเราในบางสิ่งบางอย่างที่ขัดหูขัดตาขัดใจ ครับ

มาพบกับสองพศทั้งสองรูปก็ได้แง่คิดดีๆไปแล้วนะครับ
ปิดท้ายของเราวันนี้ก็พาคุณผู้ชมไปที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นวัดที่มีการจำลองเรื่องราวในนรก
ให้เรานั้นกลัวในเรื่องของการทำบาปนะครับ
ดังนั้นก็ให้หันมาทำดีหันมาทำบุญกัน
พาคุณผู้ชมไปที่ลำปางครับไปที่วัดสันตินิคมสรรป่าศักดิ์นะครับ

พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่สี่โมงครึ่งหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ